คุณผู้ชมไปที่เขตสายไหมกรุงเทพมหานครกันหน่อยนะคะ
เมื่อคืนสักประมาณสามทุ่มครึ่งค่ะเกิดอุบัติเหตุรถเป็นรถเก๋ง
แล้วปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยตอนจังหวะนั้นเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่นะคะ
ได้ยินเสียงดังสนั่นก็เลยตัดสินใจออกมาดูแล้วสภาพที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม
ถอยมาชนกับกำแพงรั้วบ้านนะคะคือกำแพงเนี่ยก็พังเป็นช่องทะลุสักประมาณความกว้างสองเมตรเนี่ยนะคะ
ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบตามร่างกายพบว่าบริเวณตั้งแต่ช่วงหน้าอกถึงช่วงท้องของผู้ตายอะค่ะ
มีลักษณะผิดรูปแต่ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายบริเวณส่วนอื่นๆของร่างกาย
จากการตรวจสอบภายในรถนะคะไปพบกระเป๋าเงินเนี่ยหนึ่งใบภายในกระเป๋าเนี่ย
มีบัตรประชาชนแล้วก็ใบขับขี่ระบุชื่อคือนายคเชนวิจารณ์อายุยี่สิบสองปี
พื้นเพเป็นชาวอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะครับ จากนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบบริเวณรอบข้างที่เกิดเหตุไปพบรั้วบ้านเนี่ยถูกชน
จนพังเป็นรูกว้างเนี่ยฮะ ใบขับขี่ของ ที่ไปพบเนี่ยนะคะ
สอบถามเจ้าของบ้านที่ถูกรถชนรั้วบ้านก็คือคุณสุขสรรค์
วัฒนาวิจิตรคุณสุขสรรค์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่ตนแล้วก็ครอบครัวเนี่ย
นั่งดูทีวีตอนนั้นเนี่ยสักประมาณสามทุ่มครึ่งได้ยินเสียงปืนนะคะ
ดังขึ้นสองครั้งแล้วก็จากนั้นได้ยินเสียงคล้ายกับของตกบริเวณริมรั้ว
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เอกใจนะคะไม่ได้เดินออกมาดูทันที
กระทั่งเวลาผ่านไปสักประมาณสิบนาที ด้วยความสงสัยแล้วค่ะ อืม
ตัดสินใจเดินออกมาดูบริเวณรั้วบ้านโอ้โห พบรั้วบ้านนะคะ
พังลงมาเป็นรูยาวสักประมาณสองเมตรแล้วก็พบรถยนต์ฮอนด้าซีวิคสีดำคันนี้เนี่ย
ครับ จอดอยู่ด้วยบริเวณท้ายรถเนี่ยมีร่องรอยการชนกำแพงนะ
พอไปดูใกล้ๆค่ะคุณสุขสรรค์บอกว่า มีลักษณะส่วนหัวของผู้ชายเนี่ย
โผล่ออกมาจากใต้ท้องรถ แล้วก็ไปพบชายวัยรุ่นอีกคนหนึ่งนะ
นั่งคร่อมรถจักรยานยนต์อยู่ข้างๆรถฮอนด้าซีวิก วัยรุ่นคนดังกล่าวเนี่ย
ก็เลยบอกคุณสุขสรรค์บอกว่าให้ช่วยโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้หน่อย
คุณสุขสรรค์ตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในบ้าน
กะว่าจะไปหยิบโทรศัพท์มาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แต่พอกลับออกมาอีกทีค่ะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนที่บอกตัวเองว่าให้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้หน่อยเนี่ย
กลับออกมาขี่รถจักรยานยนต์ที่ตัวเองนั่งคล่อมมาค่ะ หนีไปแล้ว อ๋อ
จากนั้นไม่นานนะคุณผู้ชม
มูลนิธิปอเต็กตึงก็เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ช่วยกันนำร่างของผู้ชายที่อยู่ใต้ท้องรถออกมา
แต่ก็พบว่าตอนนั้นเนี่ยคือก็เสียชีวิตไปแล้วนะ อืม
ก็พอดีได้ยินเสียงมีเสียงปืนยิงห่างกันสองนัด
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนของหนักหล่นนะครับ
ผมก็เลยอยู่ในบ้านไกลอยู่ ประมาณสักสามสี่สิบเมตรนะครับ
ก็เลยออกมาดู ก็พอดีก็เห็นรั้วรั้วที่บ้านพัง
เสร็จแล้วก็มีรถคันนี้จอดอยู่ แล้วก็มี คนนะฮะ
นอนอยู่ใต้ท้องรถอยู่แล้ว แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หนึ่งคัน
กับวัยรุ่นคนหนึ่งให้ผมโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ผมก็โทรแจ้งผมเข้าไปเอาโทรศัพท์แล้วก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
เสร็จแล้วพอมอไซค์ก็ขี่ออกไปเลย ก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับ
แล้วก็มีอพปรเข้ามา จำมอเตอร์ไซค์ได้ไหมครับว่า
เป็นมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงนะครับแต่ไม่จำเลขทะเบียนไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้สังเกตตั้งแต่แรกนะครับอพปรครับ
ก็ช่วยกันยกรถที่แรกคิดว่าเขาไม่เสียชีวิตไง ไม่รู้ว่าเสียชีวิตหรือเปล่า
แต่ก็นอนหัวโผล่ออกมาแหละ ก็เลยช่วยกันยกรถเอียงข้างหนึ่ง
แล้วก็ดึงคนออกมา หลังเกิดเหตุนะคะ
พนักงานสอบสวนสนสายไหมนะคะก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ล่าสุดทราบแล้วนะคะผู้ตายก็คือนายคเชนวิจารณ์
ก็เป็นคนเดียวกับที่ไปพบบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ใบขับขี่
อ่า ก็คือพี่สาวของแฟนของนายคเชน พี่สาวเนี่ยบอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้น อืม
แล้วก็บอกว่านายคเชนเนี่ย ได้ขโมยรถยนต์ของเธอมาจากศรีราชา
แล้วก็มาประสบเหตุแบบนี้ขึ้นนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
ทีนี้ตำรวจไปไล่ดูไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ย ครับ
ไปพบกลุ่มผู้ชายต้องสงสัยหกคนค่ะขี่รถจักรยานยนต์สามคัน
อยู่บริเวณใกล้กับจุดเกิดเหตุตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องติดตามตัวทั้งหกคนเนี่ยนะ
มาสอบปากคำว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
รู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่า นะคะ อืม เออมันก็เป็นปริศนานะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าต่อนะครับ